ใครฆ่าน้องชมพู่หรือว่าใครทำให้น้องชมพู่ตายนะครับ
ในขณะที่ตำรวจเองก็พยายามที่จะคลี่คลายคดีนี้อยู่

แต่เรื่องครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ย
กลายเป็นประเด็นที่สังคมกำลังจับตามองอยู่นะครับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่ามันเป็นกลายเป็นความบาดหมาง

ขอรอตามข่าวอีกทีหนึ่งตอนรู้เลยได้ไหม

แต่บางคนบอกว่าอยากที่จะร่วมเหมือนกับร่วมทำงานไปกับตำรวจด้วยเลย
ได้รู้ว่าเวลาที่แต่ละฝ่ายออกมาให้สัมภาษณ์
มันมีจับพิรุษตรงฝ่ายไหนยังไงบ้าง
และทีนี้จะฟังความจากฝ่ายไหน

เอาง่ายตอนนี้นะฮะคู่

ที่เป็นคนที่บอกว่ารักน้องชมพู่
แล้วก็ตามหาน้องชมพู่ทำงานศพให้น้องชมพู่
แล้วก็มีนี่ครับคุณแม่ของน้องชมพู่
ซึ่งก็ออกมาสงสัยลุงพลหลายประเด็น
ถูกต้องเมื่อวานนี้เปิดใจแบบหมดเปลือก
ในรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ
แล้วพอจบรายการแล้วพ่อกับแม่น้องชมพู่ก็ยังไม่กลับนะ
คือเข้ามานั่งคุยกับทั้งคุณเขมสอนคุณภาคภูมิในไทยรัฐนิวส์โชว์ต่อ
ทีนี้คุณภาคภูมิก็ถามจะยอมเข้าเครื่องจับเท็จไหม

พ่อแม่นี่รับปากเลยด้วยนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งหลังจากที่แม่ออกมาพูดเนี่ยนะคะ
แม่ก็ยังให้ข้อมูลเหมือนเดิมว่าแม่ติดใจเรื่องไทม์ไลน์ของลุงพล
คือแม่บอกว่าทุกคนมีสิทธิ์สงสัย
ว่าใครเป็นคนทำร้ายน้องชมพู่ลูกของเธอ
ใช่แล้วทีนี้แม่ก็บอกว่า
พ่อแม่ก็พยายามตัดทิ้งคนที่แม่เคยสงสัยออกไปออกไปออกไป

แล้วถามว่าแม่เอาจริงสรุปให้ฟังหน่อยสิ
ประเด็นหลักที่แม่สงสัยมีอะไรบ้าง
คือแม่บอกว่ามีเรื่องของที่ลุงพลบอกกับสื่อ
ว่าน้องสดิ้งไปหาป้าแตนที่บ้าน

พูดเหมือนกับรู้ว่าน้องชมพู่หายไปแล้ว

แล้วมันก็ยังมีเรื่องของว่าเนี่ย
คือสรุปเนี่ยลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปก่อน

ประเด็นนี้หน่อยหนึ่งต้องอธิบายแบบนี้นิดหนึ่งนะครับ
คือในวันที่น้องชมพู่หายไปคือ สิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วทีนี้ครับ ตอนที่ลุงพลออกไปรับพระ
ปรากฏว่าน้องสดิ้งอันนี้จากฝ่ายของคุณแม่น้องชมพู่เล่าให้ฟังนะ
สดิ้งเดินตามหาน้องชมพู่แล้วไปเจอป้าแตน
แตนก็เลยถามถามว่าหาอะไรอยู่น้องสดิ้งถึงได้บอกว่าหาชมพู่ชมพู่หายไป
แต่ไม่ได้บอกกับลุงพลโดยตรง
แต่ทีนี้เอ๊ะทำไมลุงพลถึงบอกว่าน้องสดิ้งเป็นคนบอกลุงพลเอง
ว่าตามหาน้องชมพู่อะไรแบบนี้
คือแม่ก็เลยสงสัยบอกว่าน้องสดิ้งลูกสาวฉันไม่โกหกหรอกว่าน้องสดิ้งบอกใครบ้าง
แต่ลุงพลมาบอกว่าน้องสดิ้งบอกเขาไปให้สัมภาษณ์สื่อแบบนี้
แม่ละสงสัยหนึ่งประเด็นนะครับอันนี้ประเด็นแล้วนะ
ส่วนเรื่องของลุงพลรู้ว่าชมพู่หายไปก่อนหรือหลังไปรับพระ
และช่วงเวลาที่ลุงหายไปรับพระนานไปหรือไม่
คือลุงพลกับป้าแตนบอกแบบนี้
บอกออกจากไร่เก้าโมงยี่สิบสองนาทีมาถึงบ้านเก้าโมงครึ่ง
ก่อนจะรีบอาบน้ำและไปรับพระ
พระบอกลุงพลไปรับตอนสิบโมงสิบนาที
ซึ่งจริงระยะทางจากบ้านป้าแตนลุงพลเนี่ยนะ
เพื่อไปรับพระที่วัดระยะทางมันสั้นมาก

น่าจะ ใช้เวลาสั้นกว่านั้นแต่ลุงพลหายไปทั้งสี่สิบนาที
ช่วงหายเนี่ยหายไปไหนทำอะไรกับน้องชมพู่ในช่วงนั้นหรือเปล่า
อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือประเด็นที่ทางแม่ของน้องชมพู่สงสัย
แม่ยืนยันว่าสดิ้งลูกสาวไม่โกหกหรอกเด็กก็จะบอกความจริง
แต่คนที่อาจจะพูดไม่จริงคือลุงพลเนี่ยประเด็นนี้

ชาวบ้านบอกชมพู่หายเก้าโมงสามสิบอืมอ่า
สงสัยตรงนี้ค่ะทำไมฮะที่สดิ้งมาพบป้าแตนคือ
แตนโทรหาแม่น่ะตอนสิบโมงสองนาที
สดิ้งบอกป้าแตนเป็นคนแรกว่าน้องหายอืม
คือสิบโมงสองนาทีถ้าเก้าโมงสามสิบลุงพลรู้ก็แปลกแล้วค่ะ
แต่แม่กำลังตั้งคำถามว่าเก้าโมงครึ่งใช่ค่ะ
ลุงพลรู้ได้อย่างไรว่าชมพู่หายชมพู่หายตัวไป
เพราะลูกสาวคนโตก็คือน้องสดิ้งที่อยู่กับน้องชมพู่ตลอด
เฝ้าน้องอยู่ที่บ้านเนี่ย เพิ่งบอกกับป้าแตน

คือสรุปแล้วป้าแตนน่ะรู้เรื่องจากสดิ้งแล้วก็โทรหาแม่น่ะ

แล้วสิบสองสิบสี่นาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา

ของวันนั้นใช่ไหมสิบเอ็ดพฤษภาคมใช่ไหม

อันนี้ที่แม่สงสัยเพราะน้องแม่ทุกคนโดนตำรวจถามหมดเลยว่า
ช่วงเวลานี้เห็นลุงพลกันไหม อืม กี่โมงนะ สิบสี่นาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา
บ่ายสองถึงบ่ายสี่ค่ะซึ่งตอนนั้นรับพระเสร็จแล้ว

ลุงพลบอกกลับมาที่บ้านบ่ายสอง ลุงพลตอบแม่ว่าอะไรนะคะ
ช่วงเวลานั้นที่แม่สงสัยว่าลุงพลอยู่ไหน
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นคุณลุงลุงพลเคยตอบไหม
น่าจะยังไม่เคยค่ะอืมเราไม่เห็นว่าลุงพลกลับมาตอนไหน
แต่ลุงพลยืนยันว่ากลับมาตอนบ่ายสองแม่อาจจะจะได้เห็นป้าแตนอยู่ค่ะ
แต่แม่ไม่ได้เห็นลุงพลอืมแล้วแม่ก็อยากให้ลุงพลมายืนยันช่วงเวลานี้ด้วย
ว่าอยู่ไหนอยู่กับใครไหมมีพยานหรือเปล่า
สำหรับสาเหตุนะหรือว่าแรงจูงใจ ตอนนี้คือแม่ยังไม่มีแม่ก็แค่สงสัยว่าไทม์ไลน์ลุงพลแล้วก็การให้สัมภาษณ์ของลุงพลน่ะมันแปลกมันเปลี่ยน
สาเหตุที่สงสัย แล้วก็อยากให้ลุงพลมาชี้แจง เพราะเราเป็นญาติกัน อย่าให้เคลือบแคลงใจกันเลย เราเป็นญาติกัน
ถ้าลุงพลเคลียร์ได้ ไม่ว่าจะโกรธจะเกลียดกัน
คิดว่าสักวันหนึ่งก็ต้องได้หันหน้าเข้าหากันเหมือนเดิม
ถ้ามันออกมาแล้วเนี่ยสรุปแล้วไม่ใช่ลุงพลเนี่ยอะยัง

เราคิดว่าถ้ายังเป็นญาติกันต่อไปนะ
ถ้าลุงพลบริสุทธิ์จริงมันก็ต้องได้มองหน้ากันล่ะค่ะ

ใช่เขาก็บอกอยู่เขาเขาไม่ได้เอ่ยชื่อตรงเต็มเต็มอะนะ

แล้วก็บอกว่าบอกติว่ามีคนที่รู้ดีอยู่นะ
ไม่ใช่รายการนี้ที่เขาไม่ได้บอกออกสื่อ
คือรายการอื่นก็มีที่เขาบอกว่าสงสัยแม่พ่อ
แล้วเราก็ไม่ได้เสียใจเลยทุกคนมีสิทธิ์สงสัยเราเพราะน้องตายคนเดียว
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
นี่แหละครับก็เมื่อวานก็ตอบคำถามเยอะเลยนะฮะ
แต่ที่คุณแม่เน้นย้ำแหละครับไทม์ไลน์ของลุงพลมันไม่ชัดเจน
ลุงพลเวลาไปให้สัมภาษณ์กับสื่อมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็เลยแปลก
ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอฟังนะ
เพราะว่าทางฝั่งลุงพลก็มีให้ข้อมูลด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ลุงพลเขาก็จับพิรุษจากทางฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่

การจัดเป้ใส่เสื้อผ้าน้องชมพู่มีลิ้นจี่อยู่ในเป้มีผ้าขนหนู
มีขนมขบเคี้ยวแล้วก็ฝากลุงพลขึ้นไป
ทีนี้คือลุงพลเขาก็ตั้งคำถามไงว่าเอ๊ะเสื้อผ้า
เอาทำไมรู้ล่ะว่าลูกไม่มีเสื้อถึงจัดเสื้อผ้าให้ด้วย
สองก็คือเรื่องของลิ้นจี่ ผลไม้เริ่มเน่าแล้ว
ทำไมแม่ถึงจัดกระเป๋าล่วงหน้า
ส่วนเรื่องของผ้าขนหนูเรื่องพวกนมเปรี้ยวขนมน้ำเปล่า

คือก็จะต้องเตรียมผ้าขุนหนูเตรียมขนมไปเผื่อเด็กหิว
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะคุณแม่อธิบายให้ฟังเลย

แม่บอกว่าฟังนะลูกหายไปสิบเอ็ดพฤษภา
แล้วแม่น่ะเตรียมของเอาไว้ตั้งแต่สิบสองพฤษภา
หลังจากที่รู้ว่าลูกหายไปหนึ่งวัน
เพราะแม่คิดเลยว่าถ้าเกิดเจอลูก
อย่างน้อยก็จะได้ให้ลูกกินลิ้นจี่
เพราะว่าลูกหายไปข้ามคืนคงจะต้องหิว
แต่กว่าจะมาเจอตัวน้องชมพู่จริงเนี่ย
เวลามันก็ผ่านเลยมาจาก สิบเอ็ด พฤษภามาเป็น สิบสี่ พฤษภา
งั้นมันก็ไม่แปลกไหมล่ะที่ลิ้นจี่ในกระเป๋าจะเน่า
อันนี้คือสิ่งที่แม่บอกเรื่องเกี่ยวกับการจัดกระเป๋า
ทีนี้คำถามที่ถามบอกว่าแม่แม่ไม่สงสัยตัวพ่อบ้างเหรอ
อันนี้คุณแม่ก็ตอบนะคะคุณแม่บอกว่าตอนน้องหายไปเนี่ย
แม่ก็ไม่ได้อยู่กับพ่อนะเรื่องนี้พ่อเขาก็ต้องพิสูจน์
ต้องหาพยานมายืนยันตัวเองแล้วพ่อก็บอกด้วย
บอกว่าวันที่น้องหายเนี่ยจริงพ่อไถนาอยู่
มีคนรู้เห็นสี่คน ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของเสื้อสีส้มด้วยค่ะ
คุณผู้ชมพ่อบอกว่าวันนั้นเนี่ยพ่อไม่ได้ใส่เสื้อสีส้ม
แต่ว่าใส่สีอะไรเนี่ยจำไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่ ให้คำตอบเรื่องเกี่ยวกับชายเสื้อสีส้ม
เพราะว่าพ่อก็ยืนยันว่าชายเสื้อสีส้มเนี่ยไม่ใช่คุณพ่อ แล้วมันมีอีกเรื่องนึงถามว่าพ่อแม่ลูกหายไปทั้งคนน่ะ
ทำไมไม่ขึ้นไปตามหาลูกวันที่มีคนเจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่ล่ะ
บอกว่าจริงพ่อกับแม่ไม่ใช่จะไม่ขึ้นนะจะขึ้นแล้ว
แต่ยายกับญาติญาติบอกว่าไม่ต้องขึ้นไปหรอก
เพราะว่าพ่อกับแม่เหนื่อยมาหลายวันแล้วไม่ได้กินอะไรมาตั้งสามสี่วัน
เดี๋ยวเป็นลมแล้วจะเป็นภาระกับคนอื่น
คือพ่อกับแม่ก็เหนื่อยกับเรื่องของคดีนะตำรวจก็สอบปากคำ
แล้วก็สองก็เรื่องของไปหาหมอมาทำพิธีเรื่องความเชื่อต่างนะครับ
แล้วก็แม่บอกว่าคือเธอไม่คิดว่าลูกจะกลับมาแบบไม่มีชีวิต
เธอคิด เสมอว่าลูกจะกลับมาแบบเป็นๆเธอยังมี ความหวังมีกำลังใจใช่ค่ะ เออ
แต่ก็มีคนอื่นมาเตือนแล้วบอกว่าถ้าขึ้นไปต้องทำใจนะ

ใช่เพราะว่าแม่บอกว่าก็ทำตามที่ยายบอกตามที่ญาติแนะนำ
ทีนี้หลายประเด็นที่สังคมสงสัยเนี่ยนะคะ
แม่ก็ตอบแม่ก็อธิบาย
แล้วตอนที่อยู่ในรายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
คุณภาคภูมิก็ถามย้ำว่าที่ลุงพลบอกว่าขอให้เข้าเครื่องจับเท็จล่ะ
ขอให้ไปสาบานที่วัดพระแก้วล่ะ
คือถ้าสมมุติเกิดว่าใครโกหกในเรื่องนี้

ซึ่งพ่อกับแม่บอกว่าพร้อมนะ
พร้อมจะเข้าเครื่องจับเท็จเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์
ใครจะคิดว่าพ่อกับแม่พูดเรื่องไม่จริง
อาจจะไปสาบานก็ได้แต่ขออย่างนี้ได้ไหม
ขอไปที่วัดภูผาแอกที่บ้านเราได้ไหม
ไม่ต้องไปที่วัดพระแก้วได้หรือเปล่า ครับ
พ่อกับแม่พูดถึงประโยคนึงน่าสนใจนะ
บอกว่าอยากเคลียร์กับลุงพลเพราะเขาเป็นญาติเรา

ซึ่งแม่ยังนึกไม่ออกว่าลุงจะทำไปเพื่ออะไร
คิดว่าลุงพลรักลูกเรามากเกินไป
ก่อนที่น้องชมพู่จะหายยังพูดกับพ่ออยู่เลย
หมายถึงแม่น้องชมพู่กับพ่อน้องชมพู่ยังคุยกันเลยบอกว่า

เพราะน้องติดลุงพลมากเกินไป
ประโยคนี้กลายเป็นประโยคสำคัญที่คนในโลกโซเชียล
เขาก็วิพากษ์วิจารณ์บอกอ้าวแม่กับพ่อน้องชมพู่
ลุงพลเขารักน้องชมพู่มันไม่ดีเหรอ
แล้วลุงพลเขารักแบบนี้มันก็ดีออก

กลัวเดี๋ยวใกล้ชิดกันเกินไปนะครับ
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าลุงพลคิดอะไรกันแน่นะครับ
คุณผู้ชมลองไปดูในไทยรัฐออนไลน์
เขาสรุป สิบหก ประเด็นความสงสัยต่อตัวพ่อและแม่น้องชมพู่
มาตอบคำถามในรายการถามตรงกับจอมขวัญ

รวบรวมให้คุณผู้ชมได้อ่านชัดๆเลยนะฮะในไทยรัฐออนไลน์
ก็คงต้องพูดกันเป็นชั่วโมงแหละนะฮะ
ก็ตายายที่บ้านกกอกก็นั่งดูรายการไปพร้อมกัน
โดยยายกับตาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเราบอกว่า
แล้วก็ไม่สบายใจที่พี่น้องมาสงสัยกันเอง
อยากให้ทุกคนมาพูดคุยกันมาอธิบายกันให้ขาวสะอาดเลย
อยากให้ทุกคนถอยคนละก้าวเพื่อจะได้ไม่บาดหมางกัน
แม่น้องชมพู่ถอยมาสักนิดนึง
แตนซึ่งก็เป็นพี่สาวแม่น้องชมพู่นะ
ถอยมานิดนึงลุงพลถอยมาอีกหน่อยนึง
แล้วก็ ในวันนี้ ถ้าทุกคนกลับบ้านแล้วหมายถึงว่า พ่อแม่น้องชมพู่น้องสดิ้ง
กลับมาบ้านลูกมาบ้านกกอกของเรา ลุงพลที่ไปออกสื่อกลับมาบ้านกกอกนะ
อยากจะพาลูกหลานเครือญาติทุกคน
สาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดภูผาแอกด้วย
เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของทุกคน
แต่อย่างน้อยก็จะได้มาเจอกันมาคุยกัน
ต่างฝ่ายต่างพูดผ่านสื่อกัน
ไม่คิดเหรอว่าเรายังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่

เอาจริงคือตากับยายน้องชมพู่ก็บอกนะว่า
จริงอยากให้ลูกทุกคนได้มาร่วมสาบานทั้งหมดเลย
จะได้ไขข้อข้องใจจะได้ไขข้อคอรหาเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับส่วนสื่อนะฮะแล้วก็รายการต่าง
อยากให้ลุงพลอยากให้แม่ของน้องชมพู่เนี่ยเจอหน้ากันแล้วก็คุยกันเลยนะครับ
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมเจอหน้ากัน
ดังนั้นเราก็ฟังจากลุงพลหน่อยย้อนฟังลุงพลหน่อยเขาว่ายังไงฮะ
ลุงพลเนี่ยนะคือมันก็มีประเด็นที่แม่น้องเขาก็สงสัย
ว่าช่วงเวลาที่ลุงพลไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอก
ทำไมถึงใช้เวลานานผิดปกติ
แล้วตอนนี้ค่ะลุงพลเนี่ยอย่างที่อยู่กับผู้สื่อข่าวของเราคุณกิติศักดิ์
ลุงพลบอกว่าเอาอย่างนี้พี่ติเดี๋ยวไปดูเลยพร้อมกันกับผมเลย
เดี๋ยวจะขับรถให้ดูว่าในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

ป้องคนเหล่านี้ครับลุงพล พูดมาได้แล้วสิ่งที่
ลุงพลรู้อะ ต้องพูดแล้ว ไม่ต้องไป
ไว้หน้าใจไม่ ไม่ต้องไป
ให้ใจใครก่อนแล้วเมื่อคนที่ลุงพลเคยให้ใจ
ครอบครัวที่ลุงพลเคยให้ใจ มันไม่ให้ใจ
ลุงพลอะสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามให้

คือพุ่งเป้ามาที่ลุงพล ซึ่งก่อนนี้ลุงพลคิดดีกับทุกคน
และไม่คิดว่าลุงพลจะโดนแทงหลัง
ผม กับลุงพลคิดว่า คนที่ ทำน้องชมพู่ ต้องเป็นใครอะ
แต่ผมสงสารนะผมคิดว่าคนสามสี่คนเนี่ย
ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ย เดือดร้อนเนี่ย คนพวกนี้บาปกรรมมากเลย
นี่หมอปลาฮะก็ว่ากันไปแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยนะคะคือเมื่อวานนี้ทางด้านนายศิระเจนจาคะ
สสกทมพักพลังประชารัฐเนี่ยนะ
ซึ่งอยู่ในฐานะประธานกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
แล้วก็สิทธิมนุษยชนก็มีการแถลงนะ
เกี่ยวกับเรื่องการใช้พวกหลักฐานทางนิติเวชนิติวิทยาศาสตร์
เอามาประกอบการพิจารณาสืบสวนเนี่ยค่ะ
คือเขาได้ข้อสรุปมาบอกว่าข้อสรุปมันมีทั้งหมดห้าข้อ
คือจากข้อสรุปไม่พบอาหารในกระเพาะอาหาร
ไม่พบบาดแผลไม่เจอร่องรอยบาดเจ็บที่สามารถทำให้ตาย
คือเจอแค่พวกร่องรอยขูดขีดตามร่างกายรอยขีดขวนต่าง
แล้วก็สามไม่พบการล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะว่าก็มีความสมบูรณ์ของเยื่อพรมจันทร์อยู่
สรุปเหตุแห่งการตายเนี่ยคือไม่ทราบเหตุ
เพราะว่าศพเน่าแล้วก็ไม่มีร่องรอยที่ทำให้บาดเจ็บจนตาย
ทีนี้ห้าจากการชนะสูตรในวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตประมาณสองวันก่อนชนะสูตร
วันก่อนชนะสูตรชนะสูตรสิบห้าพฤษภาใช่ไหมคะ
เสียชีวิตก่อนสองวันก็คือวันที่สิบสามพฤษภาคม
ทีนี้คณะกรรมการก็เลยเห็นว่าการสอบสวนเนี่ย
ควรจะเอาพวกหลักนิติเวศหลักนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญแห่งคดี
ประกอบการพิจารณาสืบสวนสอบสวน
เพื่อที่จะเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

วันพุธสิบห้ากรกฎาคม
ทางคณะกรรมธิการจะเชิญทางด้านรองผบตร.
ก็คือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
รวมถึงเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบคดีนี้
แล้วก็จะเชิญหมอที่ชนะสูตรทั้งสองรอบเลยนะคะ
มาชี้แจงข้อเท็จจริงกับคณะกรรมธิการ
ว่าตอนนี้ตำรวจดำเนินการไปถึงไหนแล้ว
มีการตั้งทงหรือเปล่าต้องการหาแพ้หรือเปล่า
อันนี้คือเป็นความคืบหน้า ทีนี้ส่วนทางด้านเอ่อ
เทคโนโลยีสารสนเทศโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นายแพทย์พานุวัฒน์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษา
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ยความเห็นออกมาก็ไม่ได้ต่างกัน
เพราะว่าจากการชนะสูตรออกมาก็พบว่าไม่ได้มีบาดแผลจากการถูกทำร้าย
ไม่ได้มีบาดแผลจากการถูกทารุณกรรมทางเพศ
แต่ว่าครั้งที่สองเนี่ยพบว่ามีร่องรอยบาดแผลบริเวณใกล้เคียงกับอวัยวะเพศ
ทีนี้สาเหตุการตายยังระบุไม่ได้เพราะว่าศพเนี่ยเน่ามาระยะหนึ่งแล้ว
อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่นะคะ